ติดตามเรื่องราวของมาริยากันต่อนะคะต้องบอกเลยว่ายกให้เลยสำหรับแฮชแท็กแล้วก็ฉายานี้
มงไม่ลงยังคงรักเธอนะคะสำหรับตัวแทนนางงามไทยอย่างมาริยานั่นเอง
แม้ว่าอย่างที่บอกกันไปว่าเข้ารอบ ห้า คนสุดท้าย บ้างเนี่ยอาจจะคิดไปถึงมงกุฎ Universe ค่ะคุณ
เธอไม่ได้แต่ว่าเธอก็ออกมาขอบคุณนะคะในที่ทุกกำลังใจของคนไทยที่ส่งให้เธอ
ความรักแล้วก็การสนับสนุนจากครอบครัวจากเพื่อนๆ และสิ่งที่ไม่คาดหวังนะคะความรักที่คนไทยเนี่ยทุ่มเทให้มาริยามาทั้งหมด
เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่มาริยาได้รับจากการประกวดครั้งนี้ค่ะ
มาริยาเองอยากขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจให้ความสนใจให้เวลากับมาริยาด้วยที่ร่วมด้วยช่วยกันโหวตแบบมหาศาลจนทวิตเตอร์เนี่ยถล่มทลายจริงๆคุณ

แต่มาจากความสามัคคีของพี่น้องชาวไทย อยากจะใช้พลังความสามัคคีอันนี้เดินหน้าไปด้วยกัน
พร้อมติดแฮชแท็กอ้อนแฟนขำเขาว่าอย่างนี้

แท็กคือจักรวาลไปทางไหนอันนี้นางงามเขาชอบใช้กันแฟนนางงามนะ

เพราะฉะนั้นเดินหน้าไปด้วยกันนะฮะ
ส่วนกระแสดราม่าเรื่องชุดราตรีจากอาซาว่าก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวในปีนี้
ก็ชอบไปเลยบ้างก็ไม่ชอบสุดกู่ก็ไม่มีเหมือนกัน
บอกว่าชุดราตรีของสาวไทยเนี่ยเป็นชุดที่สวยที่สุดของปีนี้
รู้ไหมคุณเต็มสิบคนนี้เขาให้คะแนนชุดมาริยาเท่าไห

จุดเก้าเก้าเต็มสิบนะคุณบอกเลยว่า ฉันให้เต็มสิบไปแล้ว
ตอนที่เห็นมาริยาบนเวทีในชุดราตรีสีน้ำเงินเข้มสุดระยิบ
ระยับตัวเองเนี่ยเห็นแบบนี้โอ้โหนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยคุณลุกตะโกนขึ้นมาว่า

ไม่ได้พูดภาษาไทยนะพูดภาษาอังกฤษก็ไม่รู้พูดว่าอะไรเหมือนกัน
ในค่ำคืนนี้ของมาริยามันโดดเด่นมากเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
เป็นชุดที่มีสไตล์ผสมผสานทั้งความโมเดิร์นแล้วก็เอกลักษณ์ความเป็นไทยได้อย่างสวยงาม
เห็นแล้วก็ชวนให้นึกถึงฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ
คือมันต่างคนต่างความคิดนะคุณบางคนก็บอกว่าสวยแล้วบางคนก็บอกว่าชุดก็สวยแหละ
แต่อาจจะไม่เหมาะกับน้อง ว่ากันไป เรื่องแบบ เนาะมันเป็นรสนิยมส่วนตัวจริงๆนะคะเอาคุณ